คุณผู้ชมฮะมีคุณตาท่านหนึ่งวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนะฮะ
หายออกจากบ้านไปนะครับแล้วก็สุดท้ายพบเป็นศพจมน้ำจมท่าอยู่ภายในวัด
แล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นความเชื่อด้วยเพราะท่านเจ้าอาวาสวัดนะ
ก่อนหน้าที่จะเจอศพของคุณตาคนนี้ท่านฝันฝันว่าคุณตาคนหนึ่งจมน้ำจมท่าอยู่ในวัด
แล้วก็มาเจอศพจริงนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมคุณตาที่จมน้ำเสียชีวิต
ก็คือคุณตาทองม้วนสิริวัฒน์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นชาวบ้านโพศีหมู่สิบเจ็ดตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
ซึ่งคุณตาทองม้วนหายตัวไปตั้งแต่สองทุ่มของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับ
โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าคุณตาไปไหน
หลังจากนั้นญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านชาวชุมชนก็เริ่มออกค้นหา
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนจนยังไร้ร่องรอยอยู่นะครับ
จนกระทั่งแปดโมงครึ่งของเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่และชาวบ้านไปพบร่างของคุณตาทองม้วน
ลอยอยู่เหนือน้ำที่สระน้ำภายในวัดบ้านโพเงินที่หมู่หกตำบลห้วยหิน
ซึ่งมีต้นตาลสองต้นอายุกว่าร้อยปีอยู่ใกล้กับสระน้ำ
ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าชาวบ้านเขาก็เชื่อเรื่องของอาถรรพ์ต้นตานอะไรเหล่านี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าหลายคนก็สงสัยไงคือคุณตาจริงอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะ
แต่ทำไมถึงมาเสียชีวิตอยู่ที่วัดแห่งนี้ในอีกหมู่บ้านนะครับ
โดยพระอธิการวัญชาติปุริจันทร์ท่านอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโพเงินสถานที่เกิดเหตุนี้นะครับ
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
หลังจากที่ท่านสวดมนต์เย็นเสร็จช่วงที่กำลังจำวัด
ท่านฝันคุณฝันเห็นคนแก่คนหนึ่งจมน้ำจมท่าอยู่ในน้ำ
และลักษณะเหมือนชูมือขึ้นเหนือน้ำทั้งสองข้างเลยขอให้ช่วยนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสก็ตื่นขึ้นมา เอ๊ะมันก็มีอะไรทะแม่งทะแม่งนะคุณนะ
สงสัยจะมีใครมาจมสระน้ำในวัดอย่างแน่นอนนะครับ
รุ่งเช้าก็มีทางเจ้าหน้าที่และชาวบ้านมาพบศพของคุณตาจริงด้วยที่สระน้ำหลังกุฏิ
ท่านเจ้าอาวาสยอมรับว่าตกใจไม่คิดว่าที่ฝันนั้นมันจะเป็นจริงจริงนะฮะ

แต่ต้องในน้ำก็อธิษฐานจิตเมื่อคืน
แต่กี้ก็ดูศพแกก็ ตรงตรงตรงตรงตรงกับที่ฝัน
ไม่มีดำผุดดำไหว้นะอย่างเงี้ย โอ้โหนี่แหละฮะท่านเจ้าอาวา
ตกใจเลยเหมือนในฝันเลยผมขาวอะไรแบบนี้นะครับ
ท่านเจ้าอาวาสพูดถึงเรื่องที่ชาวบ้านเชื่อ
เกี่ยวกับอาถรรพ์ต้นตานคู่อายุร้อยปีด้วย
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุ
ทีนี้ท่านเจ้าวาดบอกเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
เกี่ยวกับอาถรรพ์ต้นตานคู่ตรงริมสะน้ำนี้
ก็ต้องหาลือกับผู้นำชุมชนอีกว่า
จะตัดต้นตานคู่นี้ออกหรือเปล่าตัดดีไหม
หรือถ้าตัดจะยิ่งเจออาถรรพ์อะไร
ท่านเจ้าอาวาสกับพระลูกวัดกับผู้นำชุมชน
ก็ต้องมานั่งคิดกันต่ออีกนะครับ